คันนี้โดนรถบรรทุกถอยมาทับครับแล้วมีคนตายสองคน
คนหนึ่งเป็นพ่ออีกคนหนึ่งเป็นลูก
จริงแล้วมีอีกหนึ่งคนที่เกือบตายแต่ว่ารอดตายหวุดหวิดนั่นคือ
เมียผู้ตายแล้วก็แม่ของเด็กนะครับ
เธอร้องไห้เสียใจทันทีที่รู้ว่าคนที่เธอรักที่สุดสองคนนั้น
สิ้นใจตายอยู่ตรงหน้าฮะ ค่ะ

จริงแล้วมอเตอร์ไซคันนี้พ่อแม่ลูกเขาพากันขี่มา
เพื่อจะไปเที่ยวงานในตัวอำเภอแม่สอดครับ
แต่ว่าสุดท้ายถูกรถบรรทุกหกล้อถอยมาทับ
ผู้หญิงคนนี้เธอสูญเสียทั้งสามีแล้วก็ลูกชาย

นางโปอีซาอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ
ร้องไห้ใจจะขาดเพราะว่าสามีของเธอแล้วก็ลูกน้อยของเธอนั้นจากไปต่อหน้าต่อตาครับ
มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยพากันมาสามชีวิต
คือพ่อแม่แล้วก็ลูกขี่รถจะไปเที่ยวงานอย่างที่บอกนะครับ

แต่มาเจอรถบรรทุกถอยรถมาทับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาจุดเกิดเหตุเกิดขึ้นที่สี่แยก
หมู่บ้านค้างพิบาลครับในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง
ตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ผู้เสียชีวิตพบสองศพนะฮะ
เป็นศพในตาทายอ่องอายุ ยี่สิบหก ปี
และอีกหนึ่งศพเป็นเด็กผู้ชายอายุเพียงแค่สามขวบครับ
สภาพศพนั้นผมขอไม่ลงรายละเอียดกันแล้วกันนะฮะ

ถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักอยู่ใจกลางหมู่บ้านนะครับ

คนขับคือนายพจนอายุหกสิบปี
ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอให้การกับตำรวจ

บริเวณท้ายรถเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์สีดำคันนี้

ปปฐมพยาบาลก่อนเธอก็ได้แต่นั่งมองแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดครับ
ส่วนศพนั้นส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแม่สอดนะครับ
ด้านคนขับรถบรรทุกเล่าว่ากำลังขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน
ระหว่างนั้นขับรถเลยซอยเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีซอย

เขาบอกว่าเขาขับเลยซอยก็เลยจอดรถ
แล้วค่อยๆถอยหลังออกถอยหลังมา

จังหวะที่ถอยเนี่ยเขาบอกว่าไม่ทันได้ดูว่ามีรถตามหลังมาหรือเปล่า
ก็เลยค่อยถอยถอยมาเรื่อย
จนกระทั่งท้ายรถไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามมา
หลังจากนั้นพอรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
รถหกล้อยังไม่ได้หยุดถอยนะครับ
ก็ถอยต่อไปก็เลยทับเข้าที่หัว
ตัวของพ่อและลูกครับ
ส่วนแม่เนี่ยกระเด็นออกมาก็เลยรอดตายหวุดหวิดครับ
นางโปเล่าว่าสามีขี่รถตามรถหกล้อ
แล้วจู่รถคันดังกล่าวจอด

ชาวบ้านพยายามตะโกนบอกอย่าเพิ่งถอยมีรถอยู่ท้ายรถ
อย่าเพิ่งถอยหยุดก่อนหยุดก่อนก็ไม่ได้ยินไม่ได้หยุดรถ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นครับ

ตำรวจรวบรวมพยานหลัก ฐานและจะ ตรวจสอบ จุดเกิดเหตุอย่างละเอียดสกินใส่วะปล่อยโจร
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ